อะฟังเสียงเพลงเพราะๆไปแล้ว
ไปทำบุญกันต่อ ตอนนี้นิยมมากนะคะทำบุญเก้าวัดดีครับ
ที่จังหวัดอุบลราชธานีบ้านดิฉันเองนะคะ
เพื่อเสริมความเป็นสิริมงคลและก็ได้มีโอกาสเที่ยววิถีไทย

โดยเฉพาะไปดูเทียนพรรษา
อยากไปผมอยากไปสักครั้งนะคุณบ้านคุณเนี่ย
ดูแล้วสวยจริงแกะด้วยมือย้ำอย่างนี้นะคะ

อยากไปมากสัญจรไหมอุบลอยากไปอยากไป

เทียนพรรษานะจ๊ะทีมงานจ๋า
ประชาชนและนักท่องเที่ยวพากันขึ้นรถรางของเทศบาล

แต่ละวัดนี้มีประวัติความเป็นมาและสถาปัตยกรรมที่น่าสนใจนะคะ
เช่นวัดมหาวนาราม
ที่มีพระเจ้าใหญ่อินแปลงเป็นพระคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัด
วัดมหาวนารามนี่คือวัดป่าใหญ่
วัดมณีวรารามมีพระแก้วบุษราคำ
วัดทุ่งศรีเมือง มีหอไตรกลางน้ำ
ถือเป็นภูมิปัญญาของคนสมัยก่อนในการเก็บตำราแล้วก็เอกสารสำคัญนะคะ
นอกจากนี้ได้เที่ยวชมชุมชนคนทำเทียน
เปิดโอกาสให้นักท่องเที่ยวได้เรียนรู้วิถีชีวิต
และวิธีแกะสลักลวดลายบนเทียนในแบบต่างๆ
โดยมีผู้สูงอายุคอยให้ความรู้แล้วก็คำแนะนำอยู่ข้างๆ

ภาพเมื่อกี้เป็นภาพของการแกะสลักแบบติดพิมพ์

แล้วค่อยไปติดติดกับเทียนต้นใหญ่
คือมีการ แข่งขันสองประเภทในแต่ละปี ครับ

ค่ะไปฟังเสียงนักท่องเที่ยวกันหน่อยค่ะ
ก็ประทับใจ ที่จังหวัดอุบลได้ดำเนินการในโครงการอย่างนี้ดีมากครับ
เพราะว่าการมาครั้งนี้ได้ความสะดวกสบาย
ในเรื่องของการเที่ยวชมวัดต่างๆ
โดยเฉพาะทางบริการนำเที่ยว ตามของเทศบาล นะครับ
ก็ถ้ามีโครงการอย่างนี้ตลอดไปทั้ง ช่วงเข้าพรรษานี้ก็น่าจะดีขึ้นอีกเยอะๆเลย
เหมาะมากเลยไปเที่ยวโดยเฉพาะช่วงเข้าพรรษาที่ใกล้จะถึงนี้นะคะ
สำหรับผู้ที่สนใจเดินทางไปทำบุญเก้าวัดค่ะ
ใช้บริการรถรางได้ที่หน้าศาลหลักเมืองอุบลราชธานีกลางเมืองเลยนะคะ
โดยเปิดให้บริการฟรีทุกวันเลย
ขณะที่งานประเพณีแห่เทียนพรรษาปีนี้จัดขึ้น หนึ่งถึงยี่สิบ กรกฎาคม
ที่สนามทุ่งศรีเมืองและถนนอุปราชค่ะ